บรินอิสระนักแบตมินตันทีมชาติไทย

หลังบาดเจ็บในรอบชิงแบตมินตันซูเปอร์ซีรีส

บรินอิสระนักแบตมินตันทีมชาติไทยนะครับ

ระหว่างการแข่งขันแบตมินตันซูเปอร์ซีรีส์
รายการเฟนส์โอเพ่น สองพันสิบหก ที่ประเทศฝรั่งเศส
ต้องขอยอมแพ้ในรอบชิงชนะเลิศประเภทชายคู่
พลาดโอกาสคว้าแชมป์อย่างน่าเสียดายครับ
ล่าสุดเดินทางกลับมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้ว

โดยมีคุณหญิงปัธมารีสวัสตระกูล
นายกสมาคมกีฬาแบตมินตันแห่งประเทศไทยมารอต้อนรับ
จากนั้นบดินก็เดินทางไปรักษาอาการบาดเจ็บ
ที่โรงพยาบาลจุลาลงกรทันที
โดยมีรถของโรงพยาบาลไปรอรับถึงท่ากาศยานสุวรรณภูมิครับ
เพื่อวินิจฉัยอาการบาดเจ็บทันที
หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการรักษาเบื้องต้น

อักเสบแบบเฉียบพลันในจังหวะพุ่งตัวไปรับลูกนะครับ
คาดว่าต้องพักที่โรงพยาบาลประมาณระยะหนึ่งครับ
ขณะที่บดินก็ยอมรับว่าเสียดายที่ไม่สามารถคว้าแชมป์ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้
ส่วนอาการเจ็บบริเวณเข่าซ้ายเป็นจุดเดียวกันกับที่เคยเจ็บในช่วงต้นปี

อย่างไรก็ตามบดินก็ยังหวังว่าจะหายทันในการลงแข่งขันสองรายการใหญ่ในเดือนนี้ครับ
เพื่อเก็บคะแนนไปสะสมในการลุ้นติดอันดับหนึ่งในแปดของโลก
ที่สหรัฐอารับเอมิเรตในเดือนธันวาคมนี้ครับ